คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะฮะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิประทึกนี้
รถกระบะคันนี้ขับมาอย่างเร็ว
จากนั้นเสียหลักฟาดกำแพงของสพสถานีตำรวจเลยนะฮะ

โอ้โหนี่แหละฮะมาอย่างเร็วอย่างแรง

พุ่งตรงมาและหลังจากนั้นเสียหลักเข้าซ้าย
พอเข้าซ้ายปุ๊บชนกำแพง
และกำแพงนี้เป็นกำแพงของสถานีตำรวจภูธร นี่ฮะ
ฟาดเข้าไปแบบนี้แล้วคุณผู้ชมได้ยินเสียงเครื่องไหมฮะ
เครื่องบึ้นอยู่เลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าสถานีตำรวจภูทรตากูก
ที่อำเภอเขาสินบรินที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุคือช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าสภจับภาพรถยนต์กระบะยี่ห้อ
มิซูบิชิสีเทาเงินหมายเลขทะเบียนเนี่ยนะฮะ
บใบไม้บใบไม้หกหนึ่งแปดศูนย์ตรัง
ฟาดเข้าให้กับกำแพงโรงพักของสพตากูกนะฮะ
คนขับรถกระบะติดอยู่ภายในรถคุณ

คุณตาติดอยู่ภายในรถ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องพยายามรีบนำตัวออกมาคุณผู้ชมดูสิฮะ
ดูสภาพนะ แล้วก็ดูร่างของคุณตานะ
โอ้โหหลายคนเป็นห่วงคุณตาเป็นอะไรหรือเปล่า
สุดท้ายคุณตาเนี่ยรอดปลอดภัยนะคุณนะ
คุณตาเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่าใส่พระอะไรมา
คล้องพระอะไรมานะครับ
มีแค่บาดแผลฉีกขาดที่หน้าผาก
แล้วก็เป็นแผลลึกที่สันจมูกเท่านั้นเอง
คุณตายังนั่งได้นะเจ็บหน้าอกนะฮะ

ของพื้นที่เขาที่สุรินทร์นะครับ
ก็มีคนเข้ามาแจ้งเบาะแสบอกว่า
คนขับชื่อคุณตาจวนบ้านอยู่ติดกับวัดสาราเย็น
ที่บ้านโพคู่ที่บ้านตากแดดนะฮะ
ทีนี้อาการของคุณตาล่าสุดคือปลอดภัยแล้วนะครับ
ทีนี้ก็ต้องมาดูกันว่าคุณตาหลับในมาหรือเปล่า
เพราะหลายคนสงสัยว่าคุณตาน่าจะหลับใน
แล้วก็ทำให้รถเนี่ยเสียหลักมาฟาดกับหน้าสพกสพตากูกตรงนี้นะฮะ
ก็เป็นอุบัติเหตุที่ต้องเตือนกันนะครับ ค่ะ